ค่ะเขากำลังไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก็ส่องไฟช่วยเหลือคนที่
ประสบอุบัติเหตุบนถนนแต่จู่จู่มีรถกระบะคันนึงนะคะ
พุ่งฝ่าความมืดเข้ามาชนกลางวงค่ะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่
ศพและบาดเจ็บอีกสี่รายหนึ่งในผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็น
สาสมัครหญิงที่ตั้งครรภ์สี่เดือนด้วยนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ อุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่ฆ่าชีวิตอาสากู้ภัย

ผู้ประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
บริเวณริมถนนสายบ้านดอนดึงหนองม่วง
มุ่งหน้าอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรี

โดยเฉพาะหนึ่งในอาสาหญิงที่เสียชีวิต

นอกจากนี้มีผู้บาดเจ็บสาหัสสี่ราย
นายอนุรักษ์ทองบุญตาเจ้าหน้าที่กู้ภัยร่มกตัญญู

ก่อนเกิดเหตุอาสาทุกคนกำลังเร่งให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
จากเหตุรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุ
เพราะคนเจ็บชีพจรเต้นอ่อนมาก

จู่มีรถกระบะสีดำขับมาด้วยความเร็ว

ที่ช่วยคนเจ็บกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง

ทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุได้เปิดไฟฉุกเฉิน

แปลกใจว่าทำไมคนขับรถกระบะมองไม่เห็น

มัวแต่ยืนดูว่าน้องสองคน

เพราะตรงนั้นเราไม่คิดว่ารถมันจะวิ่งแหกเข้ามา
ต่อหน้าเราเลยมันก็ผ่านหน้าเราไปเลย

ผมก็รีบไปอุ้มน้องคนที่ตาย

กับอีกคนที่หัวหัวที่หัวล้าวหรืออะไรนี่ผม

คนที่เหลือผมไม่รู้ยังเป็นยังไงบ้าง
ญาติได้นำมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา

ทำงานเป็นอาสากู้ภัยมานานหลายสิบปี
ก่อนหน้านั้นเธอพยายามห้ามและเตือน
ไม่ให้ลูกมาทำงานเป็นอาสา
เพราะกลัวว่าจะประสบอุบัติเหตุ
แต่ลูกชายขอร้องว่าอย่าห้าม

โดยเธอยอมรับว่าจนถึงตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
เพราะวางแผนเอาไว้ว่าบั้นปลายชีวิต
ที่จะอยู่กับลูกชายต้องพังทลาย
และไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะไปต่ออย่างไร
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจสภบ้านหมี่ระบุว่า
จากการสอบปากคำคนขับรถกระบะ

ได้ขับรถกลับจากขายของในตลาด
แล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปที่อำเภอบ้านหมี่
จนมาเข้าใกล้จุดเกิดเหตุมองทางไม่ชัด
เพราะถนนมืดมากจึงไม่สามารถหยุดรถ

จึงทำให้พุ่งชนเจ้าหน้าที่อย่างจัง
ส่วนการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เบื้องต้นไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกาย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน